คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคือเรานำเสนอข่าว
แก๊งทวงหนี้ที่บอกว่าเอาระเบิดควันไปปลาหน้าห้องพักเอื้ออาทรที่ปฐุมธานี
แล้วคนที่ปลาก็มาวิ่งหนีเจ้าของห้องเขาบอกว่า
เฮ้ยฉันไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินเป็นหนี้นอกระบบเลย
อันนี้เป็นภาพจากกล้อง วงจรปิดนะคะเนี่ยครับ
ตอนที่แก๊งทวงหนี้เขามากันสองคนใส่หมวกนะใส่แมสแล้วเดินไป
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตอนที่เขาเอาวัตถุบางอย่างไปจุดไฟ
แล้วก็วางเอาไว้โยนเอาไว้อยู่ที่หน้าห้อง
แล้วเดี๋ยวจะเห็นนะฮะควันมันขโมงโฉงเฉงเลยนะฮะ
นี่นี่เห็นไหมไฟมันลุกขึ้นมาก่อน
หลังจากนั้นปุ๊บสองคนนี้เขาวิ่งหนีออกมา
แล้วพอควันมันมามากเนี่ยคนที่อยู่ในห้อง
ในนั้นมีครอบครัวอยู่พ่อแม่ลูก

เนี่ยเตะเตะไอ้เจ้าที่เป็นควันควันเนี่ยเออเพราะกลัวมันจะระเบิดไง
คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรเตะทิ้งไว้ก่อนเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ที่ชั้นสามของโครงการเอื้ออาทรอาคารยี่สิบเอ็ดที่ปฐุมธานี
ทีนี้เจ้าของห้องคือนางวันวิสาแก้วกระจ่างอายุสามสิบห้าปีเนี่ย
พอเธอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ก็เอาหลักฐานพวกนี้ค่ะไปแจ้งความกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหในห้องเนี่ยนะ
อยู่กันสี่ชีวิต มีตัว เธอ มีสามี แล้วก็มีลูกอีกสองคนน่ะ ครับปืน

เธอก็บอกไอ้คนที่มาทำแบบนี้ไม่คิดเหรอ
ว่าคนในห้องโดยเฉพาะเด็กน้อยเขาจะได้รับอันตรายนะฮะ

บอกว่าช่วงที่คนร้ายพยายามที่จะโยนระเบิดควันมาในห้อง
มันเป็นจังหวะที่จะเรียกว่าโชคดีก็โชคดีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าสามีของเธอเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยรีบออกมาหน้าห้องเอาเท้าเนี่ยเตะระเบิดควันออกไปจากหน้าห้อง
แล้วพอรู้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แม้จะเห็นแค่รูปร่างลักษณะ
แต่ว่าเธอก็คลับคล้ายคลับคานะว่าไม่รู้ว่าเป็นแก๊งทวงหนี้นอกระบบหรือเปล่า
คือก็ไปคุยกันกับคนในอาคาร

คนในอาคารก็บอกดูหน้าดูตาแล้ว

หน้าคุ้นตาว่ามันมาแถวนี้บ่อยครั้งเหมือนกัน
เออแต่ตัวเธอน่ะยืนยันว่าฉันเนี่ยไม่เคยไปกู้หนี้นอกระบบอะไรเลย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
คนร้ายเนี่ยมันอาจจะมาแล้วก็มาปลาระเบิดควันเนี่ยผิดห้อง

เจ้าสองคนนี้นะมอบตัวกับตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรแล้ว

ชื่อว่านายวราวุฒิตั้งถาวรสามสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
อีกคนนึงคือพิชัยพลอยสิริ
คือเขาบอกนะว่าผมทำผิดห้องจริงครับ

เนี่ยแล้วแล้วที่ทำไปเนี่ย

เอานี่นี่ไม่ใช่เรื่องของแก๊งเงินกู้นอกระบบ

เขาบอกว่าอ๋อเปล่าเพราะผมสองคนเนี่ย
เป็นแค่พ่อค้าขายเสื้อผ้าเท่านั้นเอง

เห็นไหมคนละเรื่องเลย
แต่พอเขาพูดแบบนี้คุณผู้ชม

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบกันอีกรอบนึง
แต่ที่โดนไปก่อนเลยเนี่ยคือแจ้งข้อหาก่อน
เจ้าสองคนนี้นะวราวุฒิกับพิชัยเนี่ย
โดนข้อหาเรื่องร่วมกันทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว

ส่วนข้อหาอื่นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
แล้วถ้าเกิดว่าสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มีข้อหาอะไรจะแจ้งเพิ่มเติมนี่แจ้งแน่นอน
เพราะตอนแรกเป็นประเด็นของเรื่องแก๊งทวงหนี้โหดนะฮะ

ผิดกฎหมายนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะคะ